ด้วยกุศลจิตแห่งความดีงาม
ทั้งในศรัทธาปฏิบัติ
ดังนั้นเมื่อวันเวลาที่ผ่านพ้น
ผ่านวาระต่างๆ
จึงเป็นเพียงการย้าย ความรัก
ที่แน่นแฟ้นจากกายหยาบที่สัมผัสได้